เรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม

แต่ว่าไปคราวนี้ไปพบกับคุณลุงท่านหนึ่ง
คุณลุงท่านนี้เข้ามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วมาที่วัดแห่งนี้
พร้อมกับมีดดาบเป็นร้อยเล่ม
ทำไมต้องพกมีดดาบมาในวัดเป็นร้อยเล่มแบบนี้ด้วยครับ

ไปที่วัดดงสลาวค่ะอยู่ในตำบลองค์พระจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
เรียกได้ว่าสาธุชนที่ไปที่วัดเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานี่
ฮือฮากันยกใหญ่นี่คุณดูเห็นไหม
เพราะว่าแต่ละคนนี่ถือดงถือดาบเอาไว้ในมือกันหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นก็เลยต้องไปถามกับคุณลุงจันทร์นะคะ
คุณลุงจันทร์อายุหกสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
คุณลุงเป็นคนนำดาบหนึ่งร้อยเล่มมาที่วัดแห่งนี้นะ

แล้วคุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยป่วย
ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ทำให้มีอาการปากเบี้ยวขาอ่อนแรง
ปรากฏว่าวันหนึ่งค่ะลูกสาวของคุณลุงฝัน

ก็เลยพาเดินทางมาที่วัดดงสลาวแห่งนี้
เพื่อจะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขุนด่าน

ก็เลยขอพรไปว่าถ้าหากว่าตัวเองหายป่วยแล้วกลับมาแข็งแรงเมื่อไหร่
จะกลับมาถวายมีดดาบหนึ่งร้อยเล่ม

และคุณลุงบอกว่าปฏิหารก็เกิดขึ้นกับเขาจริง
อาการป่วยของเขาอะดีดีขึ้นเรื่อยจนเนี่ย
คุณลุงหายเป็นปกติเดินได้แบบนี้

วันนี้คุณลุงบอกว่ากลับมาตามสัญญาแล้วนะ
นำมีดดาบมาถวายตามที่บนบานกับหลวงพ่อเอาไว้

คุณลุงบอกคุณลุงนี่เชื่อเลยเชื่อสนิทใจเลยว่าด้วยบารมีของหลวงพ่อขุนด่านนี่แหละ
ที่ช่วยให้ตัวเองกลับมาแข็งแรงเหมือนปฏิหารเหมือนเดิมได้แบบนี้

หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมก็เป็นที่ยึดเหนียวที่พึ่งทางใจ

นะคะหลายคนมีความเชื่อความศรัทธาอันนี้มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เป็นอะไร

แต่ว่าเรื่องของความเชื่อความศรัทธานั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
จริงมันมีหลายวิธีในการไปขอพรถูกไหม

บอกว่าเวลาเราไปตามวงตามวัดขอพรบางคนอาจจะไม่ได้ขอว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จแล้วจะมาแก้บนไม่ได้ต้องการจะไปแก้บนก็ขอให้เพื่อความสบายใจก็มีเหมือนกัน
อาจจะบอกแบบนี้เรื่องของการไปขอพรเรื่องของสุขภาพให้หายป่วยเนี่ยยังไงซะก็ต้องฟังคำแนะนำของแพทย์ของหมอเขาด้วย
ก็ต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของ แพทย์แล้วก็ไปพบแพทย์แล้วก็ทานยา คือทำตัวให้ดีอะค่ะแล้วก็สิ่งดีๆก็จะมาสู่เรา ใช่ เออ